ทักคนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะยุคนี้
ขำอะไรคะพี่อุ๋ยเคยทักคนผิดเหรอคะ
โอ้โหมันก็ต้องมีบ้างอะทักคนผิดบางทีเราก็เออใช่ไม่ใช่ยังไง
เอิญเห็นกลุ่มวัยรุ่นเดินมาเข้าใจว่าเพื่อนเอ้ยเท่านั้นแหละ
โดนรุมกระทืบโอ้โหฟันหลุด หูฉีก เหรอ
นี่ล่าสุดเห็นบอกเจรจาจะคุยเยียวยาค่าเสียหายกัน ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
เอ้าคู่กรณีไม่มาตอนนี้กลัวเรื่องเงียบนะคะ
ไหนนี่เหรอนี่ กล้องวงจรปิด นี่เลยดูใช่ นี่กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งนั้นเลยนะ
แล้วใส่แมสทั้งนั้นเลย มันก็เราก็จำผิดมันเราไม่รู้ใช่เพื่อนเราหรือเปล่า
จำไม่ได้ก็อย่าไปทักสิคะพี่อุ๋ย แล้วจะทำยังไงอะ เอาไม่ต้องทัก เออก็ไม่ต้องทักไง
นี่เดินนี่นั่นไงเห็นไหมคนเจ็บก็คือวิ่งหนีคนเจ็บ
ที่ไปทักเขาอะนะ ใช่ที่แต่เอาจริงเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาทักด้วยคำไหนไง
คือบางทีถ้าไม่สนิทกันเท่าไหร่อาจจะทักว่าเฮ้ยเป็นไงแต่ถ้าสนิทกันมากอาจจะทักคำอื่นไง
และอีกฝั่งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอะหรือเปล่า แต่
ที่แน่ก็คือเนี่ยค่ะโดนรุมกระทืบเลยนะคะ

จะเห็นเลยว่าเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่ง
ไล่ผู้เสียหายฉุดกระชากจนล้มกับพื้น
แล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบจนเขาสาหัส

ไม่สนนะคะคนที่ว่าเยอะแยะต้องสนใจกลุ่มนี้แทน
สุดท้ายแล้วอะค่ะคนเจ็บเนี่ยฟันหลุดไปซี่นึงแล้วก็หูฉีกนะคะ
พอเกิดเรื่องเห็นเขาบอกคดีไม่คืบหน้า

ก็เลยไปร้องเรียนผ่านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก
นี่คือน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ที่วัดบางเพ็งใต้
ก็เจอน้องน้องอายุสิบแปดปีน้องพาไปดูบอกพี่มาดูนี่
ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยที่ผมโดนกระทืบ
วันนั้นเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มผมนั่งขายของที่ร้านอยู่กับแฟน
ก็เห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้เดินข้ามสะพานมา
ผมก็เดินเข้าไปถามเข้าไปทัก
เข้าใจว่าเป็นเพื่อนไงแต่แหมมันผิดคน

ทีนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีก็นึกว่ามันจบแค่นั้นนะ
กลุ่มนี้เดินกลับมาหาผมบอกเฮ้ยเรียนที่ไหนอะ เขาก็พาซื่อคนถามว่าเรียนที่ไหนเขาก็ตอบไปเท่านั้นแหละ
อย่างที่เห็นเลย เองมองอะไรเองมองหาใครอยู่หรือเปล่าประมาณเนี้ยครับคิดตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนครับ แต่พอไปทักไม่ใช่ครับ
แล้วเขาก็เดินมาถามผม ถามว่า เองได้เรียนที่นี่เปล่า อืม

เพราะตอนนั้นเขาล้อมผมอยู่เขาก็ส่งซิก

จังหวะผมวิ่งเขาก็เตะขาผมครับ

แล้วเขาก็ลุมกระทืบผมที่เห็นในคลิปครับ
ทีนี้คนที่เอาเรื่องไปร้องเรียนผ่านเพจดัง

คือจริงหลังจากเกิดเรื่องก็มีการพูดคุยกันแล้ว
ฝั่งคู่กรณีก็บอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้เยียวยาให้

แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
คือทางฝั่งน้องคนเจ็บเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งแสน
ซึ่งอีกฝ่ายก็ตกลงนัดเยียวยากัน ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
แต่พอถึงวันนัดเอ้าเงียบหายไม่มีการเจรจาอะไรเลยอะ
เขาก็เลยขอร้องเรียนเพจเพราะกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทางผู้กองเองบอกว่าแบบเยอะขนาดนี้คงไม่มีชดใช้ให้หรอกอะไรอย่างนี้
ทั้งที่เมื่อวันที่เก้าคุยกันเรียบร้อยแล้วว่า
เดี๋ยวจะไปตามตัวทุกคนมานะแล้วก็เดี๋ยวจะหารกันเท่าไหร่
เดี๋ยวยินยอมเดี๋ยวจ่ายหมดเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งผมผมไม่ได้ต้องการจะแบบอยากได้ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดที่เรียกไป
แค่แบบอย่างน้อยก็มาคุยกันหน่อย

คือตอนนั้นผมเห็นที่เขาแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้
ผมก็แบบพยายามจะเข้าใจเขา
เราก็ใจเขาใจเราอะฮะ
ถ้าเกิดใครทำน้อยทำมากใครที่ทำเยอะก็แบบ
ก็ให้เขาออกเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้

ทีนี้ทีมข่าวเราโทรไปหาผู้ปกครองของ
หนึ่งในคนที่ก่อเหตุเห็นบอกว่า
ในคลิปเนี่ยคือคนใส่หมวกสีแดง

ก็คุยกับผู้ปกครองเขาบอกว่าก็ยอมรับว่าลูกชายผิด
แต่ไม่ได้รับปากว่าจะเยียวยาหนึ่งแสน

แต่ทีนี้อีกฝ่ายพูดจาข่มขู่บอกถ้าไม่หาเงินมาเยียวยา
ก็จะเอาตำรวจไปลากคอลูกถึงที่โรงเรียน
ซึ่งลูกชายเธอคือคนใส่หมวกแดงในคลิปนี่แหละ

แต่ลูกชายมาเล่าให้เธอฟังบอกว่าไม่ได้หาเรื่องก่อน
แต่ว่าถูกฝั่งคนเจ็บนั่นแหละเข้ามาเปิดศึกก่อนทั้ง

เขาไปถามรุ่นพี่ผมครับ ถามว่าแบบว่ามองหน้ามึงมองหน้ามีอะไรหรือเปล่า บอกมาแล้วถามว่ามึง ถามว่ายังไงคะ อ่า
เรียนไหนแล้วก็รุ่นพี่แต่รุ่นพี่ผมก็
หนีออกมาครับ ทางครอบครัวทางญาติตก
ลงแล้วว่าจะให้แสนนึง
พี่ขู่หนูอยู่นะ อืม อะไรหนูก็บอกเขาเขา

ก็เดี๋ยวตำรวจคงจะได้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกันอีกรอบหนึ่ง

แต่อีกฝั่งนึงวิ่งไปไล่กระทืบเขาก่อน